ยอดมนุษย์ป้าเสาร์นี้ ร่วมสืบสานภูมิปัญญาล้านนากันถึงเจียงใหม่นะครับเนอ

อร่อยอะ
อันนี้ขนมลิ้นหมานะเจ้า

พลาดไม่ได้เสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงไทยรัฐทีวี
โปรดติดตามตอนต่อไป